ที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
เป็นคลิปที่มีชาวต่างชาติกำลังก้มเก็บขยะ

ไปสักพักก็มีคนไทยไปช่วยเก็บ
หลังจากมีการดูคลิปคลิปนี้ก็มีเสียงวิจารณ์

ต้องให้ฝรั่งมาใช้มือเปล่าเก็บขยะ

ถังขยะล้มขยะร่วงลงมาหรือเปล่า

โอ้โหขยะเยอะ เยอะไปไป ไหมอะ ขยะ เยอะ
เขาใช้มือเปล่าเก็บแล้วก็เก็บใส่ถุงพลาสติก
โดยสาวที่ใช้ชื่อว่ามาริยาชัยรัก

แต่ว่าไม่บอกว่าสถานีไหน สักพักหนึ่งก็เนี่ยค่ะมีผู้ชายคนไทย ค่ะ
มาช่วยเก็บ แล้วก็มี การ ตั้งชื่อคลิปว่า เราคนไทยอายแทนฝรั่งเลย ค่ะ มีผู้ หญิง
ชาวเน็ตไปกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าทำไมเราทิ้งขยะกันเรียราดแบบนี้
คนไทยต้องรักษาความสะอาดให้มากกว่านี้นะ

คนต่างชาติคนนี้เขาไปเดินชนถังขยะจนล้ม
ขยะหกเกลือนกลาดก็เลยต้องเก็บหรือเปล่า
ดูจากภาพก็ไม่เห็นถังขยะนะเขาไม่น่าจะไปเดินชนนะ
คือหนึ่งไม่เห็นถังขยะแต่สองกองขยะนี่เยอะแบบ
ถ้าเขาชนเขาต้องชนแรงมากจนขยะเกลื่อนกลาดแบบนี้นะ คือ

คือถ้าขยะเยอะขนาดนี้ถังต้องเต็มและหนักมาก
ใช่ แล้วดูแล้วเขาก็มีอายุแล้วเนาะ
ถ้าเขาเก็บเขาก็น่าจะเก็บทิ้งถังไปเลย
แต่นี่เขาเก็บใส่ถุงเหมือนกับว่าจะเอาไปทิ้งอีกที่นึง

ไม่ว่าเหตุการณ์นี้เรื่องจริงจะเป็นอย่างไร
แต่ภาพที่ออกมาก็คนก็ชื่นชมนะคะ
ชื่นชมฝรั่งคนนี้ว่าโอ้โหเข้ามาบ้านเราเมืองเรา

ดังนั้นเราเป็นคนไทยเองก็ต้องช่วยกัน
อย่าทิ้งขยะเรียราชทิ้งขยะก็ทิ้งลงถัง
ถ้าไม่เจอถังขยะก็เก็บไว้ก่อนจนกว่าจะเจอ
ไปทิ้งลงถังอย่าทิ้งเรี่ยราดข้างทางแบบนี้นะคะใช่
อีกหนึ่งอย่างคือเวลาอยู่ในรถ
อย่าเด็ดขาดเลยนะคะกับการกดกระจกและทิ้งขยะออกมา

คือทิ้งตัวห่อห่อเบอร์เกอร์คุณเข็มมาสอน

แล้วคือตีตัวกระดาษห่อเบอร์เกอร์เข้าหน้ากระจกรถดิฉัน

แต่คุณอาจทำให้คนข้างหลังเกิดอุบัติเหตุได้นะ